จากประชาชนแวดล้อมทั่วไปนี่แหละค่ะ

แจ๊กกะรีนใครคือแฟนใหม่ของพี่อ้ำพัชราภา
คนไหนมาแรงสัญชาติยานบอก

นำเสนอไปแล้วนะคะว่าก่อนอันนี้เป็นไฮโซจิมมี่
แต่ปรากฏมันมีภาพหนุ่มคนใหม่ที่ไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานไลฟ์สดด้วยกันตลอด
แล้วก็มีคนเก่าที่อีลุงตุงนังอยู่ค่ะ
วันนี้ค่ะดิฉันก็เลยได้ทำการจำลองเหตุการณ์เกิดขึ้น
วบตึงกันมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเลยนะคะว่า
ลิสต์รายชื่อที่มีติดโผล่เป็นบุคคลน่าสงสัย
ใครกันบ้างซึ่งดิฉันก็นะคะและทีมงานทำเป็นกราฟิกแบบเกมเลยค่ะ
ยุค เก้าสิบ เกมมาริโอนะคะคุณผู้ชม
เรามาเริ่มกันที่คนแรกนะคะผู้ท้าชิงคุณนะคะ
กึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิรินั่นเองนะคะ

ความแอ้วเอิญเพลินวานของนางก็คือนางชอบไปเม้นต์กัน
ถ่ายรูปกันตลอดแม้กระทั่งช่วงหนึ่งที่คุณกึ้งเฉลิมชัยมีข่าว
ตอนนั้นคุณเจนนี่เนาะ อกหักรักคุดแหละ
ถล่มโอ้โหหนักมากที่ไปมีคนใหม่
คุณอ้ำพัชรภาก็โนแคร์โนสน
นางมาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณกึ้งเฉลิมชัยนะคะ
รวมไปถึงทั้งคู่ก็เนี่ยค่ะไปเจอกันทานข้าวแล้วก็ถ่ายรูปลงด้วย

สรุปคนนี้นะคะตอนนี้พี่กึ้งเป็นแค่เพื่อนนะคะ
แต่อนาคตไม่แน่แปะไว้ก่อนนะคะ
แอบเห็นข่าวไฮโซนินค่ะ
เป็นลูกชายเจ้าของค่ายมวยที่เคยเป็นข่าวกับแม่อ้ำนี่แหละเมื่อปีก่อนนะคะ
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยนะแล้วก็เฉียดกันไปเฉียดกันมาอยู่แบบนี้
แต่คนนี้บอกเลยว่าตัดออกไปก่อนเลย
เพราะว่าเขามีตัวจริงแล้วเป็นแฟนก็คือคุณไอซ์อธิชนันนั่นเอง

มาต่อกันที่คุณซีนะคะคนนี้มาแรงนะคะ
ไฮโซจิมมี่คนนี้นะคะก็คือคุณจิมมี่อัครวินเตชะอุบลค่ะ

ตีหล่อฐานะดีจบการศึกษาจากอังกฤษนะคะแถมมียศเป็นนายตำรวจ
ที่สำคัญมีข่าวกับสาวไม่ว่าจะเป็นปันหรือพีคพัสริยามาแล้วนะคะ

มาปิดท้ายกับคนนี้มาแรงเลย
นี้มาแรงเหมือนกันนะคะเป็นตีหล่อคนล่าสุดกันชะลัด
คือจริงหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับกันเหมือนกัน
สมัยวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้เขาก็ยังวัยรุ่นอยู่

จนคนถามตลอดจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะ
เธอก็ไปด้วยกันก็เยอะอยู่เหมือนกันแต่วงใน

ในวงบอกมาเลยนะคะว่าคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แน่คนนี้
แม่อ้ำเนี่ยสนิทเพราะว่าอะไรเพราะคุณกันเนี่ยนางน่ารักน่าเอ็นดู
แล้วก็มาทางสายของพี่ป๊อปคำเกษตร
แล้วก็พี่ชายอนันทวีปนะคะซึ่งเสียกับคุณอ้ำอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ที่ไปคอมเมนต์ก็คือภาษาเอ็นดูนะคะ
คือเขาสไตล์เขาชอบเหมือนกันคือชอบออกกำลังกายเฮลตี้ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นตีอินเทรนด์นะคะคุณอ้ำก็อย่างที่บอกแหละ
ดูเป็นพิเศษนะคะเอ็นดูเข้าไปเม้นให้คนฟินกันเล่นบ่อยค่ะ
แต่สถานภาพอย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นแค่น้องชาย
สรุปว่าน่ารักน่าหยิกดีไม่ใช่นะคะดังนั้นผู้ท้าชิงก็เหลือสองคนค่ะ
ก็คือคุณกึ้งเฉลิมชัยแล้วก็คุณไฮโซจิมมี่

น่าจะมาแรงแซงทางโค้งกว่านั่นเอง
เนี่ยพี่หนิงฝากบอกบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่า
โทรมาด้วยด้วยหมายเลขที่นางเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยนะคะ ลงท้ายด้วย ห้า ตลอด ซึ่งก็ใครนะ นิ้งเองเป็นนิตาเป็นนิตาใครใครนะ อ๋อ หนิงก็บอกว่า
พี่แจ๊คคะที่แบบว่าเขียนข่าวว่าหนูไปแบบว่าชอบเขาไปเชียร์เขาไปคอมเมนต์คือจริงไม่ใช่
แต่ว่าเรื่องที่คุณอ้ำพัชราภากับไฮโซจิมมี่

ก็ให้เป็นการตัดสินใจของคุณอ้ำพัชราภากันดีกว่าเนาะ

เอาเป็นว่าแม่อ้ำรักใครเราก็รักด้วยนะครับ